ฉันจะพาไปดูความสว่างวาบออร่าของซุปตา
มาในธีมสบายของปันสุทัศตา
ครั้งนี้นะคะเป็นครั้งที่สามแล้ว
เจ้าตัวบอกว่าอยากให้แฟนคลับได้มาใกล้ชิดกันมากขึ้น
พร้อมกับจัดเซอร์ไพรส์ให้คุณแม่ด้วย
เนื่องในวันแม่แห่งชาติปีนี้ค่ะ
เป็นคนชอบแซวแม่อะไรอย่างเงี้ยปีนี้ต้องขอ
ซึ้งๆหน่อยอาจจะขนลุกนิดนึงตอนทำนี่ ให้พวงมาลัยไหว้กราบก่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ค่อยไม่ไม่ทำไม่ทำแซวอย่างเดียว เขาเป็นไรอะ แหมมีเสียงน่ารักน่ารักตามสไตล์ปัน
ส่วนประเด็นที่เจ้าตัวไปกดไลค์คอมเมนต์ที่ดูคล้ายว่าจะไปแขวะมิ้ง

คนที่คอมเมนต์เนี่ยเป็นคนรู้จัก
ก็เลยเข้าไปกดไลค์เฉยเหมือนเวลาที่ฉันเห็นคุณไปคอมเมนต์อะไร
ฉันสไลด์ ผ่านฉันเจอเพื่อนอ้าวเพื่อนไป คอมเมนต์เออกดไลค์เพื่อนซะหน่อย ว่างี้ประมาณนั้นเขาบอกว่าเขาไม่ได้เข้าข้างใคร ค่ะก่อนจะวอนให้ชาวเน็ตเนี่ยลดเลเวลคอมเมนต์ให้เบาบ้างอะไรบ้างนิดหนึ่งนะ คะ อา เอออาจจะ เป็นข้อความที่ถูกใจโดนใจหรือเปล่าอืมค่ะ
คุยค่ะไม่ได้คุยไม่ได้แบบทักอะไรไปเพราะคิด
คนคงทักเขาเยอะแล้วเขาก็คงไม่ได้ต้องการให้ใครมาทักอะไรเขาเรื่องนี้มากขึ้น
รู้จักตอนที่มีข่าวนี่แหละค่ะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากัปตันเคยคบหรืออะไรยังไงมาก่อนเลยค่ะ

แล้วเรื่องข่าวจริงไม่จริงเราก็เราก็เสพข่าวใช่ไหมคะ

บางครั้งคำพูดมันสามารถทำร้ายคนได้จริงนะคะ

เห็นใจเห็นใจเขาบ้าง